ธันวาคมเขาจะบวชแต่ปรากฏว่า

ไปเจอลุงคนหนึ่งที่เถียงนา

บีบคอลุงโอ้โหแล้วเอา

ถลกหนังบริเวณแผ่นหลังไป

เขาฆ่าสุนัขด้วยครับแล้วเป็นสุนัข

กระท่อมกลางทุ่งนาที่บ้านท่าม่วง
จังหวัดร้อยเอ็ด ลุงที่

นายพิทูลจปาทองหรือว่าลุงเล็ก
อายุห้าสิบสามปีโดนมีดฟันหลายแห่งเลย

แผ่นหลังก็โดนกรีดเป็นช่องสี่เหลี่ยม

อยสักเสือแผ่นเสือเพ่น โดนถลกมา ครับ โอ้

อวัยวะเพศก็โดนตัดไปด้วยครับ ครับ

นายอันนันต์สุทธิสนอายุสี่สิบห้าปี

นอกจากนี้ยังเจออาวุธที่เขาใช้ก่อเหตุเป็นมีดทำครัวยาว
ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรครับ ไม่ได้เจอแค่คนตาย เนี่ย
หมาตายด้วยคุณผู้ชมฮะเป็นหมาพันทางเพศเมียชื่อตุ๊ตะ
ก็หมาของนายแหลมคนก่อเหตุนี่เอง เจ้าตุ๊ตาเนี่ยโดนฟันนอน ตายอยู่ตรงนั้น ครับ
คือต้องเซ็นเซอร์เพราะว่าโดนฟันเละเลย

ส่วนกำนันตะมนท่าม่วงครับท่านกำนันคมสันเนี่ย

เขาก็บอกว่าแหลมเนี่ยกลับมาบ้านเตรียมจะบวชอยู่แล้ว

ว่าเขาเอามีดไปฟันหมาจนตายก่อน

เห็นลุงเล็กเนี่ยนอนอยู่ ฆ่าเลย เลย ได้ยินเสียงจากเทวดาสั่งครับ ครับ อ๋อ
เสียงแว่วแบบ เออโอ้โหที่แหลมบอกนะแหลมอ้างแบบนั้นนะ
เนี่ยเราทำเป็น immersive ประกอบกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดู
ลุงเล็กนอนอยู่โอ้โหพอได้ยินเสียงดังนั้นครับ
มาแล้วเนี่ยมาแล้วแหลมมาแล้วนี่ตอนนี้ไปทำร้ายหมาก่อนฆ่าหมาก่อนครับ
แล้วก็กระหน่ำหลังจากก่อเหตุกับหมาแล้วมาก่อเหตุกับลุงเล็กต่อครับ
ฟันกว่ายี่สิบครั้ง บีบคอถลกหนัง ถลกไอ้รอยสักเสือเพ่นไป ครับ
แหลมอ้างว่าผมชอบอะ รอยสักมันสวยดี อ๋อ
ผมก็เลยถลก ถลกหนังไปแล้วยังไปตัดอวัยวะเพศของลุงเล็กด้วยครับ
นายแหลม คือคนก็สงสัย หลอนยา แน่ๆ หลอนยาแน่ๆเสพยาแน่ๆถ้าเป็นแบบเนี้ย เออ
แหลมบอกเปล่าผมไม่ได้เสพยาแต่เพราะผมหลอนผมเครียด
ผมเครียดปัญหาหนี้สินปัญหาครอบครัวมันรุมเร้าไปหมดอะ โอ้โฮ
ไปฟังท่านกำนันคมสรรหน่อยครับ
มีคนบอกให้ฆ่า กินยาไหมวะเสพยาวะ บ่บ่ เป็นประสาทวะ อันนี้บ่เค
กินยาประสาท นี่เขาถามอะไรก็ปฏิเสธหมดเลยนะ
ไม่เคยไปหาหมอจิตเวทไม่เคยกินยาไม่ได้เสพยา
เอ๊แต่แค่ทำไปเพราะมีเสียงสั่งมาเนี่ยนะ

ทีมข่าวตามไปที่โรงพักเสรภูมิครับ
ก็เฝ้ารอจนตำรวจสอบปากคำคนก่อเหตุเสร็จ

เข้าไปเข้าไปสอบถามเราเอาไมค์จ่อเลย อยาก
พยายามกันไม่ให้ผู้ต้องหาเนี่ยคุยกับนักข่าวแล้วก็
ไม่อยากให้นักข่าวบันทึกภาพไปด้วยครับ ก็งงนักข่าว
ก็งงเนี่ยให้ดูจังหวะนี้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นพี่เล่าให้ฟังได้ไหมพี่ปมปัญหามันเกิดอะไร เราทำไปเพราะอะไรครับพี่ครับ เราเดินทางมาจากไม่ส่งคะ ได้พี่ขอโทษเขาไหม ได้นะครับ ไอ้ไม่ยังอยากจะว่าเพราะไอ้เขาเฮ็ดไปเพราะอีหยังครับ
เขาเบาได้เด้อ อยากขอโทษใช่ไหมคะ เรามาจากระยองเหรอคะ
ใครมาส่งเหรอคะพี่ พอชี้แจงได้ไหมครับพี่ ชี้แจงได้ไหมคะพี่
เอาเท่าที่เราพูดนะเราไม่รู้จักกับคนตายเลย
ก็เลยต้องถามตำรวจครับพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งว่าทำไมถึงมีการกันนักข่าว
มีการปิดกล้องปัดไมค์ ถามพันตำรวจเอกจตุรงค์มหิทธิโชติครับ
ผู้กำกับโรงพักเสรภูมิก็บอกว่าอ๋อที่ตำรวจทำแบบนั้นคือ
กลัวในแหลมจะเครียดกลัวคนก่อเหตุจะเครียดแล้วคิดฆ่าตัวตาย
แล้วกลัวว่าเดี๋ยวนักข่าวเองเนี่ยคุณจ๋าแจ่มสีเนี่ย
หรือว่าช่างภาพเนี่ยจะได้รับอันตรายไปด้วย
และจากการสอบปากคำในแหลมก็รับสารภาพทั้งหมด
อ้างว่าก่อเหตุเพราะหูแว่วได้ยินเสียงสั่งมาอีกที
แต่เดี๋ยวต้องรอผลตรวจหาสารเสพติดอย่างละเอียดครับเนื่องจาก
เนื่องจากว่าต่อให้ในแหลมอ้างว่าไม่ได้เสพยา
แต่ญาติให้ข้อมูลมาว่าแหลมเหรอ อ๋อเห็นเสพ ยาบ้าเมื่อสอง สัปดาห์ก่อน ทำไมเราต้องปาดหลัง เขาพี่เอา
แล้วจนกระทั่งช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจก็คุมตัวแหลมไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
แหลมพูดกับนักข่าวสั้นว่าไม่ขอให้ข้อมูลแล้วกัน
แต่อยากขอโทษกับลุงเล็กผู้ตายครับ